นี้ลูกสาววัยห้าขวบกำลังจะเปิดเทอม
แต่แม่ตกงานตั้งแต่พิษโควิดแล้ว
ยกลูกสาวห้าขวบกับลูกชายวัยเจ็ดเดือน
ให้คนอื่นใครสนทักมานะ
ใครสนใจลูกของเธอทั้งสองคนทักเข้ามาได้

ขออนุญาตนะคะต้องการคนใจบุญและรักเด็กจริงนะคะ
พอดีมีลูกสองคนชายหญิงคนผู้หญิงอายุห้าขวบชายเจ็ดเดือนค่ะ
สนใจทักมาหรือโทรมาได้นะคะ
รับเซ็นโอนเป็นบุตรให้ค่ะแล้วก็ให้เบอร์ไว้

ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้าน
ที่ชื่อว่าขวัญฤทัยกังวานพลนะคะ
ก็พอไปถึงเนี่ยก็ไปเจอที่บ้านเลขที่
ที่หมู่สี่ตำบลบ้านช้างอำเภอพนัฐนิคมที่ชนบุรี
มันเป็นบ้านเช่าทาวน์ฮาวส์ชั้นเดียวค่ะ
ปลูกติดกันแบบนี้แล้วก็ไปเจอคุณแม่นะ
คุณแม่คือนางสาวขวัญฤทัยอายุยี่สิบแปดปี
แล้วก็เจอลูกสาวคนโตวัยห้าขวบ
เจอลูกชายคนเล็กวัยเจ็ดเดือนอยู่ในบ้านด้วย
คุณแม่เนี่ยบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะ
แม่ทำงานเป็นหมอนวดแผนไทย
ทีนี้พอเศรษฐกิจไม่ดีมันไม่มีเงินเนี่ย
ก็ทำยังไงโดนให้ออกจากงานมา

ก่อนหน้านั้นก็เลิกลากับสามีด้วยนะ

แม่เดียวนะฮะแม่เลี้ยงเดี่ยวนะฮะ
ก็เลิกรากับสามีไปก่อนหน้านี้แล้ว

ลูกสาวจะต้องเข้าเรียนชั้นอนุบาล
โรงเรียนในเขตอำเภอพนัฐนิคม
ทีนี้แม่เองก็เครียดมาก
แล้วก็เลยไม่รู้จะทำยังไงตัดสินใจโพสต์
ยกลูกทั้งสองคนให้คนอื่นดูแลต่อ
แล้วก็แม่บอกด้วยบอกว่าจะเซ็นรับโอนบุตรบุญธรรมให้
ลูกเป็นเหมือนแก้วตาดวงใจแต่ก็ต้องยอม
เพราะว่าไม่มีเงินจะเลี้ยงดูจริง
ส่วนอดีตนายจ้างคือนางภัยพันธ์เนี่ยนะคะ
เขาเป็นเจ้าของร้านนวดแผนโบราณที่พนัฐนิคมนั่นแหละ
ก่อนหน้านี้ก็ ตัวคุณแม่ทำงานในร้านปกติ
แต่พอเจอพิษโควิดสิบเก้าร้านปิดตัวร้านขาดรายได้

แล้วพอรู้ว่าลูกน้องมาโพสต์เฟซบุ๊กอย่างนี้เนี่ยนะ

ถึงขนาดต้องโพสต์ที่จะยกลูกให้คนอื่นนะฮะ
ใช่ค่ะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวอดีตนายจ้างเนี่ย
จะรับเลี้ยงลูกชายวัยเจ็ดเดือน
ส่วนพอมันมีข่าวออกไปนะ
คุณผู้ชมมีกลุ่มผู้ใจบุญที่อำเภอพานทองที่ชนบุรีทราบเรื่อง
ก็เดินทางมาเยี่ยมแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะดูแลลูกให้นะ
ให้นางสาวขวัญฤทัยผู้เป็นแม่ได้เลี้ยงดูลูกต่อไปด้วย

แล้วก็ช่วยเรื่องของการเรียนของลูกสาวคนโต
ไม่ต้องเอาลูกไปให้ใครหรอกรู้ถึงหัวอกคนเป็นแม่
ทีนี้ก็รับปากแล้วว่าจะช่วยเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องชีวิตความเป็นอยู่
ดังนั้นคุณผู้ชมคะใครอยากช่วยเหลืออยากบริจาค
เราให้เลขที่บัญชีเอาไว้เป็นเลขที่บัญชีธนาคารกสิกร นะคะ วันนี้ พี่อยาก ทักเหรอ

เป็นธนาคารกสิกรไทยสาขาพัทยาเหนือ
ชื่อบัญชีเป็นของคุณแม่เลยนางสาวขวัญฤทัยกังวานพลค่ะ
พอผู้เป็นแม่คนนี้เอามาโพสต์มันก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปสองทาง
ฝ่ายก็เห็นใจเข้าใจแต่บางฝ่ายก็บอกโอ้โห
ถึงขนาดยกลูกให้คนอื่นขายลูกกินหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

ช่วยเหลือเรื่องอาชีพหรือช่วยเหลือเรื่องเงินทองเข้าไป
เพื่อให้เด็กได้รับการศึกษาและได้รับการเลี้ยงดูนะครับ